อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องพิษบู
ที่เจ้าของห้องห้องนึงเขาเลี้ยงเอาไว้ที่คอนโดหกเจ็ดตัว
เอาจริงเรื่องนี้นะตามข่าวกันมาต่อเนื่องเลยค่ะ
หลายคนก็รอว่าเอ๊ะสิ่งที่เจ้าของห้องจะเรียกคุณอะไรดี
คุณหงหรือคุณเค้กดี
ฉันคือหงแต่คนนิติว่าเขาคือเค้กงง
เอาง่ายเอาที่เป็นเจ้าของพิษบูเรียกแบบนี้ก่อน
เจ้าของพิษบูเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาสามวัน
แล้วเดี๋ยวจะมีการเอาพิษบูออกไป
ทีนี้มันก็นั่งนับนิ้วกันก็งงเหมือนกันนะคุณทัศนัย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไปคุยกับเขาคือเมื่อวันอังคารที่แปดกันยา
เขาบอกขอเวลาสามวันมันก็
สิบเอ็ดก็คือวันพรุ่งนี้ที่มันจะครบกำหนด
แต่ทีนี้ เขาก็มีการพูดว่าตุลาตุลาก็เลยงงว่าเอ๊ะสามวัน
เขาหมายถึงเดือนกันยาหรือเดือนตุลายังไงกันแน่
แต่ที่แน่วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
เทศบาลตำบลบางภูนที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เขามีคำสั่งที่จะระงับเหตุรำคาญ
ห้ามแล้วไม่ให้เลี้ยงสุนัขในห้องพักที่เป็นอาคารชุด
เพราะว่าจากกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลูกบ้านคอนโดเขาก็บอก
บอกว่ากลิ่นมันเหม็นเสียงมันก็ดัง
กวนผู้ที่พักอาศัยคนอื่น
ลูกบ้านของเอกธานีคอนโดทาวน์เนี่ยเขาร้องเรียนไป

ลูกบ้านผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบปี
ที่เลี้ยงพิษบูเอาไว้หกเจ็ดตัว
คือไม่ใช่แค่เลี้ยงในห้องอย่างเดียวก็ปล่อยออกมาข้างนอก

ปรากฏว่าหมาเนี่ยมันวิ่งขึ้นลงทั่วทั้งตึกนี้
แล้วก็มีอีกตึกอื่นอีกสองตึกด้วย
สนเลยว่าจะไปกัดใครจะไปขู่ใคร
ลูกบ้านก็เลยกลัวไงว่าจะได้รับอันตราย
เอาถ่ายคลิปมาร้องกับสื่อมวลชน
ร้องขอให้เทศบาลเข้ามาจัดการให้ย้ายออกในสามวัน
แล้วทีนี้เมื่อวานประสุทธิ์จังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสพปักคลองรังสิตเนี่ยนะคะ
ก็มาที่คอนโดมาอีกรอบนึงติดป้ายประกาศเลย
แล้วก็นำกรงขนสัตว์สี่กรงเตรียมแล้วพร้อมแล้วนี่นี่
จะย้ายพิษบูออกจากพื้นที่ก็ขึ้นไปบนห้องพัก
ห้องพักของคุณหงหรือคุณเค้กนี่แหละค่ะ
ยังมีกลิ่นแบบเหม็นอับกลิ่นของหมาอยู่ทั่วอาคารเลย
แล้วก็มีคราบพวกแบบคราบของมูลมัน
มูลหมาเต็มบันไดพื้นทางขึ้น
แล้วเสียงนะคุณทัศนัยดังเสียงหมาเห่าดังตลอดเลยนะคะ
เห่าตัวหนึ่งมันก็พากันเห่าอะเนอะ ใช่
แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของพิษบูคือทาง
ไปเองแบบเงียบแล้วตอนนี้ก็ถามไงเพราะว่าตอนแรกเธอบอกบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการหาบ้านเช่า
เพื่อที่จะย้ายไปทั้งคนทั้งหมาค่ะไปอยู่ที่บ้านเช่า
คือเธอก็บอกว่าตอนนี้ได้บ้านหลังใหม่แล้วเป็นบ้านเดียว
พื้นที่สำหรับเลี้ยงสุนัข อยู่แถวๆคลองหลวงแต่ว่าตอนนี้กำลังเก็บของใช้ส่วนตัวแล้วเตรียมจะย้ายหมาออกแล้ว
เครียดนะที่ถูกกดดันจากลูกบ้านในคอนโดให้ย้ายออกในช่วงสามวันแบบนี้แล้วก็ปวดหัวเรื่องที่พักเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่มีปัญหา
ยังไงก็ย้ายออกแน่นอนส่วนห้องนี้ คือเห็นป้ายประกาศอยู่หน้าห้อง
เขียนด้วยลายมือด้วยปากกาเส้นบางตัวเล็กว่าประกาศขาย

ก็ไม่รู้ว่ามันก็ต้องมีการแบบไปทำความสะอาดอะไรก่อนนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ล่าสุด ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่
รายงานมานะบอกว่าเจ้าของสุนัขเนี่ยยังไม่ยอมย้ายสุนัขออกไปสักตัว
แม้ว่าจะมีหลายหน่วยงานเข้าไปให้การช่วยเหลือในการขนย้าย
คือเธอก็ยืนยันเนี่ยนะคะจะไม่ยอมให้ใครเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวจะเลี้ยงเองจะย้ายเอง
คาดว่าจะขนของใช้ส่วนตัวบางส่วนขึ้นรถส่วนตัวไป
แล้วก็จะเอาพิษบูขึ้นรถทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะครบทุกตัว
แต่ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ประเด็นนึงคือตอนที่เธอยังไม่ได้ย้ายเนี่ยคุณทัศนัย
ลูกบ้านเขาก็มาร้องเขาก็บอกว่าเนี่ยเจ้าของก็ยังเอาสุนัขมาที่ลานจอดรถด้านล่าง
ทีนี้คนที่เขาเป็นลูกบ้านคอนโดคือเขาเห็น
เขาก็กลัวสิว่ามันจะมากัดอีกไหม
พยายามหลบพยายามหนีขึ้นไปบนห้องพัก
แต่ก็ยังไม่ย้ายออกมีการเอาหมามาเดินเล่นด้วย
ด้วยความเป็นพิษบูอะนะตามข่าวที่เราเคยได้อ่านให้ฟัง
มันก็มีความดุร้ายกัดคน
มันถือว่าเป็นสุนัขนักล่าเหมือนกันนะ
แล้วการที่คนจะเลี้ยงได้ก็จะต้องทำตัวเป็นจ่าฝูงมากพอให้มันกลัว
แต่ว่าแบบดูทรงเจ้าของบางทีก็เขาก็ดุนะบางทีแต่บางทีคือเขาก็ดูเสียงแบบอ่อนโยนอะ
มันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่กลัวเจ้าของแล้วพิษบูมันก็เลยจะรู้สึกว่าตัวมันเป็นจ่าฝูงเอง
มันเจ็ดตัวคุณแล้วมันคอนโดด้วย

หมาไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าต้องอยู่ในที่ที่มันเหมาะสม